อันนี้ตกจากหลังคาใช่ไหม
คราวนี้มาดูตกใส่หลังคาบ้างคุณผู้ชม
บ้างไฟค่ะมันตกมาใส่หลังคาเป็นบ้างไฟงานบุญนะคะ
คราวนี้เนี่ยบ้านของชาวบ้านหลังคาเป็นรูโหวเลย
ก็เลยพาคุณผู้ชมไปตรวจสอบกันค่ะดูบ้านหลังนี้เห็นไหม
ควันยังบอกโอ้โหขโมงอยู่เลยนะคะ
โดยบ้านหลังนี้ถูกบ้างไฟตกใส่
คือบ้านของนายสวัยประสมศรีอยู่หมู่ห้า
ที่บ้านคุยตับเต่าตำบลขุมเงินอำเภอเมืองจังหวัดยะโสธรนะคะ
ก็โดนบ้างไฟหมื่นที่จุดจากฐานในอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ย
ลอยข้ามแม่น้ำชีแล้วก็ไปตกใส่หลังคาห้องครัวนะคะ
หลังคาเป็นรูโหวแบบนี้ได้รับความเสียหาย
แล้วก็มีควันคลุ้งไปทั่วบริเวณเลย
ตอนที่ทีมข่าวของเราไปถึงเนี่ยนะคะยังเอาน้ำเนี่ย
เพื่อราดเพื่อดับพวกควันที่มันยังลอยอยู่นะคะ
เจ้าของบ้านเขาก็ต้องรีบเข้าไปจัดการค่ะ
โดยยังมีเปลวไฟติดมากับตัวบ้างไฟด้วยนะ
แต่ว่าโชคดีที่สามารถดับไฟเอาไว้ได้ทันเวลาก่อนที่ไฟมันจะลาม

นอกจากนี้ก็ยังมีบ้างไฟแสน
ไปตกตามถนนบริเวณทุ่งนารอบหมู่บ้าน

แต่ว่าโชคดีไม่มีคนได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้
ซึ่งในปีนี้ค่ะอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด
มีการจัดงานประเพณีบุญบ้างไฟประจำปี
แล้วก็เมื่อวานนี้เขาก็มีการจุดบ้างไฟกันตั้งแต่เช้ามืดจนถึงค่ำเลยค่ะ
ทีนี้ก็เลยมีบ้างไฟไปตกลงในหมู่บ้านคุยตับเต่า
มันเป็นแบบนี้เป็นประจำทุกปีเลย

เพราะว่าหมู่บ้านนี้อยู่ห่างจากฐานจุดบ้างไฟแค่สี่กิโลเมตร
ดังนั้นรัศมีระยะของมันเวลาจุดบ้างไฟแล้ว
มันก็เลยไปส่งผลกระทบกับชาวบ้านเหมือนกันนะคะ
ครับแต่คราวนี้จะพาไปดูความงดงามของบ้างไฟ
และสีสันของบ้างไฟนี่แหละคุณฮะ
เพราะว่าที่ร้อยเอ็ดเขามีการจุดทั้งบ้างไฟหมื่นบ้างไฟแสน

ทุกหนึ่งนาทีจะมีบ้างไฟทะยานสู่ท้องฟ้าเลยนะฮะ

ของแต่ละหมู่บ้านในอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด
นำมาแข่งขันกันในเรื่องของความสูง

บ้างไฟหมื่นก็จะใช้ดินประสิว สิบสอง กิโลกรัมขึ้นไป

บ้างไฟแสนเนี่ยโอ้โหความแรงจะเยอะหน่อย

จะใช้ดินประสิวตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมขึ้นไปนะครับ
ที่จุดขึ้นไปบนท้องฟ้าแบบนี้คุณ

เพราะว่ามีบ้างไฟรวมทั้งสิ้นกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย บ้าง

จะมีบ้างไฟทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าทุกนาทีเลยครับ
โดยขนาดของบ้างไฟใหญ่ขนาดนี้

บางลูกเนี่ยโอ้โหไปตกข้ามจังหวัดคุณ

จากร้อยเอ็ดไปตกยะโสธรได้นะฮะ
อย่างไรก็ตามงานประเพณีบุญบ้างไฟ
ถือว่าเป็นศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน
ที่ยังคงสืบทอดและรักษาไว้
ในงานบ้างไฟที่อำเภอพนมไพร
ยังมีการจัดขบวนเสริงบ้างไฟในหลากหลายรูปแบบนี้

มีความคึกคักมีความสวยงามปะปนกันไปนะครับ

เท่าที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่นี่นะครับ
หมู่บ้านแห่งนี้มาด้วยชุดไทยอีสาน

แล้วก็ท่าเสริงของนางรำแบบว่าคึกคักเต็มที่

แก่นักท่องเที่ยวที่มาร่วมชมงานได้เป็นอย่างดี
เราดูรำอย่างเดียวไม่ได้เราต้องฟังเสียงนิดหน่อยนี่

มันต้องฟังท่วงทำนองไปด้วยนะฮะ
ดี ไม่เซิ้งตามไปด้วยนะ จริงนะฮะ